นี้เล่าเส้นเป็นเรื่องอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอาเพ้งค่ะ
ซึ่งเฮียน็อตกำลังทำหน้าที่หาความรู้สืบสาวราวเส้น
ในการปรุงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาให้อร่อยกันอยู่ที่หน้าเตาเลยทีเดียว
ชมกันต่อว่าที่นี่เขาจะมีเคล็ดลับความอร่อยอะไรอีกบ้าง
เย็นตะโฟอันดับสองอันดับสามนะครับ อันดับที่สามก็คือเมนูต้มยำครับ ต้มยำนะครับนี่คือสามเมนูขายดีนะครับ
ถูกต้องครับ บะหมี่ครับผม งั้นถ้างั้นเรามาดูบะหมี่ก่อนดีกว่าเนอะ
ความพิเศษของบะหมี่ที่นี่มีบะหมี่สามแบบด้วย
มีสามแบบด้วยกันครับผม มันต่างกันยังไงครับ
เดี๋ยวบอกให้ก่อนครับครับผมบะหมี่ตัวนี้สำหรับทำน้ำ
เพราะว่าทำไม เพราะว่าหนึ่งก็คือเส้นเส้นกลมจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างหนา
ต่อมาเป็นบะหมี่แห้งทำแห้งอย่างเดียวจะคุณน็อตจะสังเกตเห็นว่า
เส้นมันจะเล็กกว่า ถูกไหมครับ อ่าใช่ เส้นมันจะเล็กกว่าครับผม
แล้วสุดท้ายเนี่ยบะหมี่เส้นแบน เส้นแบนอันนี้เหมาะทำอะไร
เป็นบะหมี่เส้นแบนก็คือได้ทั้งน้ำทั้งแห้ง ได้หมดได้หมดเลยแล้วแต่
คุณจะชอบทานอะไร โอ้แม้แต่กระทั่งเส้นบะหมี่เนี่ย ใช่ครับผม
ยังเลือกเลยนะครับว่าจะต้องทำเมนูอย่างไหนถึงจะอร่อยนะครับผม
ลูกชิ้นของเรานะครับมีความพิเศษยังไงครับ ครับลูกชิ้นของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
เพียงแต่ความพิเศษก็คือหนึ่งเหนียว ไม่ขาว เหนียวนุ่ม ไม่ขาวด้วยนะครับ
ข่าวแล้วก็เป็นเนื้อลูกชิ้นปลาแท้ ไม่มีสารปนเปื้อนใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีแป้งไม่มีอะไรแหละเนื้อปลาล้วนล้วน ลูกชิ้นลูกชิ้นเรามีอะไรบ้าง เนื้อปลาล้วน
ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งนะครับลูกชิ้นปลาครับเกี้ยวปลา
เตี๋ยวปลาเอ่อลูกชิ้นลักบี้ลักบี้คือกล้วยแล้วก็หือกล้วยทอด
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับผม ต้มกับแบบทอดนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงต่างต่างตรงนี้แหม
จะต้องบอกว่าทางร้านอาเพ็งนี่สะอาดสะอ้านจริงจริง เราเน้นวัตถุดิบที่ดีครับ
รสครับอย่างเช่นเอ่อน้ำมันนะครับ เราจะใช้น้ำมันหมู นี่น้ำมันหมูนะฮะ
นะครับน้ำมันหมูแล้วเราก็จะใช้มะนาวแท้แท้ มะนาวสดสดตรงนี้นะ
ครับในเรื่องของพริกป่นเราจะใช้พริกป่นอย่างดีคือเผ็ดจริงจริง
เผ็ดจริงจริง ป้ายที่ร้านจะมีเขียนไว้เลยนะครับว่าพริกป่นที่ร้านนี้เผ็ดมาก
แล้วนี่อะไรครับนี่อะไรครับ อ๋อกุ้งแห้งบดเหรอ อันนี้คือกุ้งบดครับ
ใช่กุ้งแห้งบดครับก็คือตัวนี้เป็นสูตรลับเฉพาะของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ
เอาไว้ทำต้มยำอืมรสชาติกลมกล่อมมาก จะได้มีความหอมของเนื้อกุ้งเนอะ
แล้วก็จะมีถั่วถั่วลิสงบดนะครับครับผมใส่กินกับบะหมี่แห้งบดสดทุกวันนะครับ
ครับผม อันนี้คือสูตรเด็ดอีกทีหนึ่งต้องบอกเลยจริงๆว่า แล้วก็มีน้ำเย็นตะโฟ
ร้านนี้สะอาดสะอ้านจริงจริงถ้าบอกว่าเฮียเพ้งเนี่ยเป็นใบเกอร์เนี่ย
กับความสะอาดเนี่ยมันช่าง ขัดแย้งกันนะไบเกอร์มันต้องดูแบบโอ้โหลุยๆหน่อย มัน มันขัดแย้งกันคนละ ใช่ครับผม
แต่ว่าร้านอาหารของเฮียนี่สะอาดมากมากจริงจริงนะครับอ้าวอีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำซุปนี่แหละ
น้ำซุป ต้นตำรับน้ำซุปครับ นี่เลยครับผม ครับผมมาเลยครับผม นี่เลย อือหือ
ต้องบอกว่าน้ำซุปนี่กลิ่นหอมมากมากนะครับในนี้นะฮะซึ่งในนี้เราจะเห็นได้ด้วยตาก็คือว่า
จะใส่กระดูกเนี่ยเยอะมากมากเลยกระดูกที่ใส่ส่วนใหญ่เป็นอะไรบ้างครับ
จะมีตัวเล้งนะครับมี ขาตั้งนะครับมีแล้วก็มีโครงไก่ เล้งครับครับผม มีโครงไก่ด้วย
คือใส่ทั้งกระดูกหมูและกระดูกไก่ในนี้นะฮะ จัดเต็มครับ
อันนี้นี่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของหม้อนี่เป็นกระดูกไปซะหมดแล้วนะครับผม ถูกต้องครับผม
แล้วเครื่องปรุงนะครับเรามีอะไรบ้างครับ เครื่องปรุงก็จะเป็นรากผักชี อันนี้นะ
อันนี้แหละครับสูตรเด็ดความลับอยู่ตรงนี้ความลับอยู่ตรงนี้ บอกไม่ได้ คือในนี้บอกไม่ได้
บอกอย่างเดียวว่ามีรากผักชีแล้วกันอะแล้วก็น่าจะมีพริกไทยอะ ครับผม พริกไทยโอเค
นอกนั้นบอกไม่ได้หรืออาจจะมีกระเทียมดองไง กระเทียมดองไม่มีครับ ถ้าไม่บอกไม่บอกอะ
มีหัวใช้เท้านะครับผม อันนี้เราต้องเคี่ยวนานไหมกว่าจะได้กลิ่นที่หอมแบบนี้ครับ ครับผม
ประมาณสิบสองชั่วโมงครับ สิบสองชั่วโมง เคี่ยวจนได้หัวมันมา เอาเพ้งทำงานตอนกลางคืนด้วยครับ เพื่อที่จะเคี่ยวจนนี้ ครับผม แล้ว ก็เอา เอาเอาหัวเชื้อน้ำซุปเนี่ย มาทำตอนเช้า สิบสองชั่วโมงเลยเนี่ย โอ้โห รอครับ ผมเออนี่สุดยอดจริงๆสำหรับน้ำซุปนะสิบสองชั่วโมงนี่ ถือว่านานมาก ครับ โอ้
ไม่มีผงชูรสด้วย อ่าเอาละครับผมได้ยินแบบนี้ก็สบายใจนะถูกต้องครับ
กับ เย็นตะโฟครับผมสองอย่างเดี๋ยวผมไปนั่งรอเย็นตะโฟครับผม

เอาละครับพร้อมจะทานนะครับสองอันดับขายดีของทางร้านอาเพ้งนะครับผม
ครับผม บะหมี่แห้ง เราเริ่มด้วยบะหมี่ ซึ่งเป็นเส้นบะหมี่ที่เลือกแล้วสำหรับการทำเมนูแห้งได้อร่อยที่สุด
ถูกต้องครับ นะครับผมตัวนี้เลยให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครับผม
นี่ชามเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาทอะ คุ้ม ชามละห้าสิบบาทครับ ครับ

เป็นไงครับผม รสชาติของบะหมี่ เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าทำจากไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะ อืมเดี๋ยวต้องกินน้ำซุปหน่อย
น้ำซุปที่ผ่านการเคี่ยวสิบสองชั่วโมง ถูกต้องครับ
รู้สึกฟิน ครับผม เข้มข้นจริงจริงครับ สมแล้วที่กับเคี่ยวถึงสิบสองชั่วโมงนะ
ใช่ครับ อืม ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา
เหนียวนุ่มไม่ คาว ครับผม เหนียวนุ่มไม่คาว
ต่อมาเป็นเมนูที่สองมันคือ เย็นตาโฟเมนูขายดีอันดับสองเย็นตาโฟ
น้ำโฟสูตรพิเศษของทางร้าน ใช่ครับผม อันนี้แหละที่ต้องชิมกันเลยทีเดียว
ที่เป็นความลับไม่ยอมบอกเราว่าใส่อะไรบ้าง อืมหอมจริงจริงนะครับ ครับผม

โหคือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไม่ต้องปรุงใช่ครับ
คือปรุงรสให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นเย็นตะโฟที่รสชาติจัดจ้านสะใจจริงนะครับผม
ผม ถูกต้องครับ อันนี้มันใช้น้ำซุปเดียวกับน้ำซุปนี้ไหม
ถึงว่ารสชาติยิ่งเข้มข้นเมื่อผสมกับตัวซอสเย็นตะโฟนะครับ
ใช่ครับผมเราลองชิมเกี้ยวปลาดูบ้างละกันนะ
อร่อยจริง อืม ครับผม สมคำล่ำลือ
นำมาสร้างก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเอง
ที่ร้านอาเพ้งแห่งนี้นะครับผม

อยากจะมาทานร้านอาเพ้งเนี่ยเดินทางมายังไง

นี่ไง แท้งปลาปลาสูงสูง ปลาสู่ภูมิภาคใช่ครับ
เนี่ยเห็นว่าเขียนว่าการปราปาส่วนภูมิภาคสีฟ้าเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลย อยู่ตรงข้ามเลย

หน้าร้านจอดรถได้นะครับ จอดรถได้สะดวกสบาย

เปิดแปดโมงสามสิบครับ
โมงสามสิบ ปิดกี่โมงครับแปดโมงสามสิบ
ปิดเนี่ยกำหนดเวลาปิดไม่ได้ครับพี่น็อต
เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าน้ำซุปหมดเร็วเนี่ย

เออเคยทำสถิติห้าครั้ง
ขายภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที

เที่ยงยี่สิบเก็บของครับ

แล้วเคยปิดสายที่สุดกี่โมง?

ใช่ครับที่ร้านจะของจะหมดทุกวัน

แนะนำให้แวะรับประทานทางนี้ก่อนเลย

ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดแล้วจะอดนะครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณอาเพ้งมากๆเลยครับ จะมาไม่ถึงปากช่องด้วย ผมขอบคุณพี่น็อตครับ แฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องที่อยู่ในอำเภอ
ช่องหรืออยู่ที่อื่นๆและมีแพลนที่จะมาเที่ยวทางภาคอีสานก็ลองแวะมาชิมรสชาติ
ความอร่อยของบะหมี่ลูกชิ้นปลาแห้งกับซุปกระดูกขั้นเทพของอาเพ้งกันได้นะคะ แต่ขอย้ำไว้เลยว่า
มาถึงร้านเร็วๆจะดีมาก ไม่อย่างนั้นแล้วก็ของหมดอด

สวัสดีครับพบกับผมช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้ผมอยู่คนเดียวเพราะว่าผมใช้

ฟสวัสดีครับ ผม อ่า สวัสดีครับพี่นั ท

ใบชะพรูที่เชฟสั่งได้แล้วครับ
พี่น็อตครับมันมันเยอะไปมากเลยพี่
ผมทำพาสต้าแค่สามจานเอง

ตอนนี้คุณผู้ชมสงสัยแล้วครับว่าเราจะมาทำเมนูอะไรกันนะครับ
เราจะมาทำเมนูปั๊บปาเดเล่แกงคั่วกุ้งกันครับ
เดี๋ยวผมจะย่างกุ้งก่อนแล้วมาพักไว้พี่
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกเกินไป

แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะเอาส่วนเปลือกมาย่างด้วยครับ
โอ้โหนี่เทคนิคเล็กน้อยจากเชฟมืออาชีพนะครับ
วันนี้เราเลือกเส้นปั๊ปปาเดเล่แบบสำเร็จรูปนะครับ

แต่จะมีลักษณะที่เส้นใหญ่กว่าปกตินะครับ
ฉะนั้นเวลาต้มเนี่ยเราควรจะต้มนานนิดนึง เจ็ดถึงเก้า นาทีนะครับ
แต่ถ้าเป็นเส้นสดนะครับก็ประมาณสามนาทีก็พอครับ

มันก็จะมีความหอมติดอยู่ที่กระทะละ

แล้วก็ผัดเหมือนทำแกงปกติทั่วไป
เราก็จะใส่วัตถุดิบสำคัญประจำครัวของเราครับพี่น็อต
ถ้าเรียกหาวัตถุดิบสำคัญประจำครัวก็ต้องนี่เลยครับ

และได้รสชาติที่เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยนะครับ

มีนมข้นจืดคาเนชั่นกระป๋องเล็กขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร
ที่แค่เปิดฝาก็ใช้ได้แล้วครับ
เรียกว่าใช้ง่ายสะดวกสบายแถมใส่
และทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อมและมีมิติมากขึ้นนะครับ
เชฟมืออาชีพอย่างผมเนี่ยนะครับต้องมีติดครัวไว้ไม่เคยขาดเลยครับ
ตอนนี้ก็จะเริ่มปรุงรสชาตินะครับเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
สวยครับเชฟมือนี้สวยครับอ่าทานได้ยังครับ
แต่ว่ามีสัมผัสที่นุ่มนวลกว่าปกติที่เราเคยทานครับเชฟ

สัปดาห์หน้าครับเชฟจะมีเมนูอะไรมาฝากนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปทานสามเมนูสปาเกตตี้
ที่ริมทะเลสาบเมืองทัสคานี
วิวสวยเมนูเส้นอร่อยแบบนี้
ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะจ๊ะ